รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า

เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เลขที่ออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด
โอ้โหพอสิ้นเสียงโฆษกกองสลากประกาศเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด
คนเฮเขาก็มีคนเฮ่อเขาก็มี เฮ่อยาว เฮ่อยาวๆเลย
อย่างที่เห็นในภาพเขาเห็งเหลือเกินฮะอยู่ที่อำเภอชายาจังหวัดสุมราชธานี
ต้องบอกแบบนี้ว่านี่คือลูกกระตันยูนะนะฮะคุณจุไรรัตน์ปาจริยพันธ์อายุห้าสิบหกปีเขาเป็นเจ้าของร้านขายสังขพันธ์
ขึ้นแท่นเป็นคนดวงเฮงเศรษฐีใหม่ คือเรียกว่ามหาเศรษฐีดีกว่า สามใบ สามใบ
สิบแปดล้านหน่อๆคุณผู้ชมคืออะแล้วทำไมถึงซื้อหนึ่งแปดอ๋อไปเฝ้าแม่ที่นอนป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิบวัน
แล้วคุณแม่นอนเตียงหมายเลขสิบแปดแล้วพอหายมาเออคุณแม่หายแล้วทำยังไงดี
ก็เอาเลขเตียงคุณแม่หนึ่งแปดไปซื้อนะพอลอตเตอรี่ออกยังไม่รู้นะว่าถูก
จนแม่ค้าที่ซื้อโทรมาพี่พี่ซื้อสลากกับหนูพี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รู้ตัวหรือเปล่า ตัวเองไม่รู้เลยตัวเองไม่รู้เลย แม่ค้าอุตส่าห์มาเตือนด้วย
โอ้โหนี่ฮะเศรษฐีใหม่รับไปหน่อสิบแปดล้านบาทยินดีด้วย
อันนี้ก็รับไปเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมนี่หน้าตาเศรษฐีครับ
อย่างนี้เหรอนะฮะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าพานุวัฒน์สันติพิทักษ
อายุสามสิบแปดปีเศรษฐีใหม่เหมือนกันวันนี้คือเศรษฐีใหม่แบบวันแรกอย่างเป็น
ทางการ ทะเบียนรถของเขาไง แล้วนี่ถ่ายทะเบียนให้ดูทำไมอะพี่
ทะเบียนรถเขาเห็นไหมนะอะไรนะแปดหกหนึ่งแปดแต่ผู้ชายคนนี้นะ
เขาไปซื้อสลากจาก กองสลากพัด กองสลากพัดนะแต่เขายังซื้อได้อยู่
งวดวันนี้นะยังซื้อได้อยู่นะซื้อมาสามใบ
ถูกไปสิบแปดล้านเขาบอกว่าชอบเสี่ยงโชคมากเลยงวดหนึ่งสองใบบ้าง
หนึ่งสามใบบ้างสุดท้ายถามว่าเอาเลขจากไหนก็อย่างที่
คุณดอมบอกคุณผู้ชมไปเลขทะเบียนรถเขานั่นแหละเขาซื้อตลอดเลย
แต่ว่าก่อนที่ลอตเตอรี่จะออกเนี่ยนะเขาไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ
เขาไปไหว้ทาเวสุวรรณ วัดจุลามณี
หลังจากที่ไปไหว้มา ซื้อทะเบียนรถตัวเองซ้ำถูกเลย

แล้วถามว่าเอายังไงต่อเดี๋ยวผมจะกลับไปแก้บน
สิผมต้องกลับไปแก้บนเพราะผมขอหลายที่นะฮะ
ทั้งวัดจุลามณีนะทั้งนู่นเลย
วัดเจดีนครศรีธรรมราชแล้วก็วัดพระธาตุดอยคำที่เชียงใหม่
ไปหลายที่เนอะ ขึ้นเหนือลงใต้ ไปเถอะ
นี่ถือโอกาสไปเที่ยวเลยไปทำบุญด้วย

อันนี้แค่แบบว่าหน่อสองท่านที่รับไปสิบแปดล้านในงวดนี้ครับ